คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้คุณหมอชนน่านบอกว่านอกจากเพื่อไทยภูมิใจไทยสองร้อยสิบสองเสียงแล้ว
ภายในสัปดาห์นี้เดี๋ยวจะทยอยทยอยพูดคุยและคงเริ่มเปิดตัวกันว่า
กว่าเสียงที่เกินสองร้อยห้าสิบเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนเนี่ย
จะมีพักไหนมาร่วมรัฐบาลกันบ้างนะฮะ
ของรวมไทยสร้างชาติอยู่นะครับประชุมคอรมอ
วันนี้นะครับผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามนะฮะก่อนเข้าประชุมนะครับ
ว่าเออพักรวมไทยสร้างชาติเขาจะไปร่วมรัฐบาลไหม
บิ๊กตู่ก็ไม่ได้ตอบอะไรนะฮะ
ยิ้มหวานยักษ์คิ้วแล้วบอกแล้วแต่
นี่ตอนเช้านะครับที่ไปดูกิจกรรมต่างนะครับ
ส่วนหลังการประชุมนะครับพลเอกประยุทธ์นะครับ
วันนี้นักข่าวก็ได้สอบถามนะฮะนี่
คือวันนี้เนี่ยบิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
วันนี้มาทำเนียบนะ มาทำเนียบนะฮะบิ๊กป้อม

คนสงสัยว่างอนอะไรลุง ตู่หรือเปล่า เออ
นี่นักข่าวก็เลยถามว่าเอ๊ะมันยังไงมันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
พลเอกประยุทธ์ยืนยันว่าไม่มีอะไรนะครับบอกว่าผมเนี่ยไม่มีอะไรกับท่านอยู่แล้ว
ไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องแปลกนะครับเพราะว่าหลายคนก็ลาประชุมวันนี้
ซึ่งผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่นะฮะท่านนายกบอกไว้แบบนี้นะครับ
อย่างไรก็ตามสถานการณ์ทางการเมืองในขณะนี้พลเอกประยุทธ์ฝากเตือนไปถึงการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมต่างๆนะครับ
ระวังเรื่องของข้อกฎหมายเพราะมีการฟ้องร้องกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตาม
อย่ากระทบคนอื่นต้องเคารพกฎหมาย โดยพลเอกประยุทธ์มองว่าการชุมนุมที่เกิดขึ้นในขณะนี้
ไม่ใช่เรื่องของเสรีภาพที่แท้จริง ส่วนการเมืองไทยมีเสถียรภาพขึ้นหรือไม่
จากการที่เพื่อไทยประกาศจับมือจัดตั้งรัฐบาลกับภูมิใจไทยพลเอกประยุทธ์บอกว่าไม่มีความเห็นนะครับ
เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการเมืองแล้วก็เป็นไปตามกลไกของรัฐธรรมนูญนะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับก่อนที่จะเสร็จสิ้นการแถลงข่าว ออกจากโพเดียมไปเนี่ย
นักข่าวก็ถาม ว่า ถ้า รัฐบาล เขาจะ แก้ รัฐธรรมนูญ ไปเรื่อยๆอย่างนี้เนี่ย มองอย่างไรได้ไปแ ข่งขันการร้องเพลงใน ต่างประเทศ ได้รางวัลที่หนึ่งมา มากมายหลายนะเด็กเล็กๆของ เรา
พลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้ตอบนะฮะแต่ว่าถามกลับสื่อว่าแล้วสื่อมองอย่างไร
ไม่ทราบผมไม่มีความคิดเห็นตรงนี้ ผมบอกแล้วไงผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย เป็นเรื่องของการเมืองเป็นเรื่องของพรรคการเมืองเขาว่ากันไปนะจ๊ะตามกลไกของรัฐธรรมนูญก็ว่าไปต้องยอมรับกติกาตัวนี้ไม่ใช่เหรอ ก็ที่ผ่าน
มามันก็รัฐมนูลฉบับนี้แหละก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้ว รู้อยู่แล้ว รู้ยังอะ รู้แล้วใช่ไหม
แล้ววันนี้มันจะมีปัญหาอะไรกันนักหนากับรัฐธรรมนูญฉบับที่ว่าเนี่ย ขอบคุณครับ อืม เพราะว่าเป้าหมายหลักที่ เพื่อไทยเขาบอกถ้าเข้าไปเป็นรัฐบาลก็จะแก้รัฐธรรมนูญ ด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับวันนี้ก่อนประชุมนะฮะ ก็ นักข่าวก็ได้สอบถามตอนที่ท่านเดินทางมาถึงทำเนียบนะครับ ไม่ทราบ ผมไม่มีความ คิดเห็น ที่ผม บอกแล้วไงผม ไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย เรื่องของ การเมือง เรื่อง ค่ะ
ก่อนประชุมครมเกี่ยวกับเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลต่างๆ
มีใครชวนใครเชิญหรือยังในฐานะหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐนะครับ
พลเอกประวิทย์บอกว่ายังไม่ได้รับการประสานหรือว่าส่งสัญญาณอะไรมาจากทางพรรคเพื่อไทย
ในการเชิญเข้าร่วมรัฐบาลนะครับ แล้วก็ไม่ได้ตอบอะไรเพิ่มเติม
เกี่ยวกับเรื่องว่าจะต้องมีเงื่อนไขแบบไหนอะไรหรือไม่
ถ้าพลังประชารัฐจะไปเข้าร่วมด้วย นะฮะ จากนั้นเนี่ย
หลังเสร็จประชุมคอรมอท่านจะเดินทางกลับ แต่ท่านไม่ได้เข้าประชุมคอรมอนะท่านลานะ นี่ฮะ
นักข่าวก็ไปรอสอบถามนะครับ พลเอกประวิตรบอกว่ายังไม่มีการติดต่ออะไรมาจากทางเพื่อไทย
ส่วนหากติดต่อมาจะร่วมหรือไม่ ท่านบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องดูก่อนนะครับ
แต่ไม่ตอบว่าพร้อมจะเป็นฝ่ายค้านไหมหากเพื่อไทยไม่เชิญมา
ส่วนเรื่องที่ว่าเอ๊ะวันนี้มีอะไรไม่เข้าประชุมคอรมองอนอะไรบิ๊กตู่หรือเปล่า นะ เรื่องนี้นะฮะ พลเอกประวิตรก็ถูกถามนะครับก่อนที่จะ
ขึ้นรถออกจากธรรมเนียบเพื่อไปประชุมพักพลังประชารัฐในช่วงบ่าย

บิ๊กป้อมก็เลยส่งยิ้มให้แทน ไม่ได้ตอบ
ส่งยิ้มให้ดีกว่าช่วงนี้ ไม่ถึงขั้นไม่รู้ เอายิ้มไปก่อนก็แล้วกัน ค่ะ อืม
คุณผู้ชมครับพักชาติไทยพัฒนานะฮะสิบสสของชาติไทยพัฒนา
คุณวราวุฒิศิลปะอาชานะครับหัวหน้าพักนะครับ
บอกว่าการจะเข้าร่วมรัฐบาลของชาติไทยพัฒนาหรือไม่เนี่ย
ขึ้นอยู่กับพักเพื่อไทย ตอนนี้ทางชาติไทยพัฒนาก็รอเทียบเชิญ
จากทางเพื่อไทยอยู่นะครับรอนัดวันเวลากันอยู่
โดยหากไปเข้าร่วมรัฐบาลยืนยันว่าจะไม่มีการร้องขอเรื่องกระทรวง
แบบที่ว่าจะต้องขอกระทรวงแบบนั้นแบบนี้ขอกระทรวงเดิมอะไรยังไง
นั่นเป็นเหตุผลรองจากเรื่องการทำงานคุณวราวุฒิบอกนะครับ
ส่วนกรณีที่คุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทย
อาจจะมีปัญหาเรื่องคุณสมบัตินะครับเพราะว่าถูกออกมากล่าวหา
เกี่ยวกับเรื่องของการจัดซื้อที่ดินต่างสมัยอดีตนี่นะฮะ
ตรงนี้จะเป็นปัญหาหรือไม่อย่างไร คุณวราวุฒิบอกว่า
ตรงนี้ก็ต้องให้เกียรติภักดิ์เพื่อไทยคงจะไปตอบแทนไม่ได้
เพราะเป็นการเสนอบุคคลของพรรคเพื่อไทย แต่ส่วนในรายละเอียดว่าจะพบกันอย่างไรเมื่อไหร่หรือที่ไหนอย่างไรนั้นเนี่ยคงต้องรอให้ทางพรรคเพื่อไทยนะครับเป็นคนส่งเทียบเชิญมา มีสัญญาณรอบใหม่ไหมคะหลังจากรอบใหม่ที่ผู้จัดตั้งใหม่ที่คุยกันใหม่เนี่ยค่ะ ก็ที่คุยกันเมื่อวันต้องบอกวันอาทิตย์ที่อาทิตย์ก่อนที่ได้ไปพรรคเพื่อไทย
นะครับก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งทานโทษครับเลือกนายกอีกรอบหนึ่งก็คงจะมีการขอพูดคุยกันก่อนนะครับก็เดี๋ยวรอทางสัญญาณทางเพื่อไทยว่านัดมาว่าจะเมื่อไหร่ยังไงนะครับ ตรงนี้ถ้าสัญญาณมาก็คือเราก็พร้อม ก็พร้อมที่จะไปคุย คุณวราวุธปัจจุบันยังทำหน้าที่รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงทรัพย แต่ส่วนในรายละเอียดว่า จะ พบ กันอย่างไร
กรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ชาติไทยพัฒนาอีกท่านหนึ่งฮะเลขาธิการพรรคชาติไทยพัฒนานะครับคุณ
ประภัสโพธสุธน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร วันนี้นักข่าวก็ไปถามเรื่องการเข้าร่วมรัฐบาลกับทางพรรคเพื่อไทยนะฮะ นี่โบกมือฮะโบกมือไปมาลักษณะดินฟ้าอากาศยังไง
บอกเมฆหมอกมันเยอะนะฮะ
นักข่าวก็ถามว่าเออในฐานะเป็นเพื่อนสนิทกับคุณทักษิณเนี่ย
ยังไม่มีการส่งสัญญาณอะไรมาเลยเหรอ
คุณประพัทธ์บอกตั้งเขาอยู่
เมฆหมอกมันเยอะ เอ้าทำไมมันไม่
แล้วมาไม่น่ามาไม่ถึง ไม่ก็เห็นอาสนิทที่เชื้อเป็นเพื่อนกัน แล้วมันสัญญาณมันไม่มีสัญญาณตรงมาถึงอาเลยเหรอ ตั้งเขาอยู่ใช่ไหม ตั้งเขาหรือ แสดงว่าตกแน่นอน ต้องทำงานกับพรรคเพื่อไทยไหมคะ อืม
ตอบไปเรื่องดินฟ้าอากาศเลยก็แล้วกัน

นักข่าวถาม บางทีตั้งเขาตั้งเขาแล้วต้องมานะตั้งเขาเนี่ยใช่ไหม